เอาคุณผู้ชมคะเรื่องที่คุณคิงมีเกริ่นเอาไปแล้ว
ก็คือผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเป็นคนใจบุญ

แล้วปรากฏว่าปกติเอาจริงๆเขาไลฟ์ตลอดเวลาเขาให้อาหารหมา
ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะเขาไลฟ์อยู่ดีแล้ว

ชักแล้วล้มลงไปตรงเนี่ย
ท่ามกลางไอ้ชามข้าวหมาเลยเนี่ยเนี่ย
อย่างนี้ คือตอนเป็นข่าวออกไป
คนดูคลิปนี้ตกใจกันใหญ่เลย
แล้วอยากจะรู้สรุปสรุปพี่คนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง
เราไปเจอตัวมาแล้วนะคะผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณผู้ชมคะ
ไปลงพื้นที่เลยนะที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสองทับสี่ หมู่
ที่ตำบลชิงโคอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา
เจอกับหนุ่มคนในคลิปนั้นแหละค่ะ
ทราบชื่อคือนายวันวิทย์นวลแป้นหรือในมิ้น
อายุยี่สิบเก้าปีตอนที่เราไปเจอเอาจริงๆเขาก็กำลังเนี่ย
ให้อาหารหมาแมวจรจัดอยู่เลยอะค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมีเลี้ยงเอาไว้เป็นจำนวนมากเลย

เลี้ยงเอาไว้แล้วเนี่ยรวมห้าสิบสองตัว
มีหมาสามสิบสองตัวแมวอีกยี่สิบตัว

เริ่มที่จะเลี้ยงหมาแมวเนี่ยมานานกว่าเนี่ย

มีน้องหมาที่ต้องเอาอาหารไปให้อีกไม่ใช่ที่เลี้ยงไว้นะ

ซึ่งเป็นร้อยๆตัวเนี่ยจะอยู่บริเวณทะเลสิงหนคร
หมาจรพวกนี้เขาทำหมันให้หมดแล้วด้วยนะคะ
และตัวเขาเองก็ยังเล่าถึงเหตุการณ์ล่าสุดว่า
วันนั้นตอนตีห้าเขาก็ไลฟ์เตรียมอาหาร
หมากับแมวจรอย่างนี้เหมือนปกติ
แต่อยู่รู้สึกปวดหัวขึ้นมา
และเริ่มที่จะปวดมากขึ้นเรื่อย
จนกลายเป็นเริ่มมองเห็นไม่ชัด
ลองฟังเขาเล่าต่อว่าแล้วยังต่อจากนั้นเป็นยังไงต่อค่ะ
มองภาพไม่ชัดเหมือนกับเลนไม่จับ
หรือว่าเลนส์ไม่โฟกัสแล้วก็มันมัวมัวมัวมัวแบบนั้นเลย
ในในสายตาผมที่ว่ามันปวดไมเกรนนะ
แล้วก็มันรู้สึกว่ามันมีอะไรวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเข้าตาเรื่อยพี่
ประมาณนั้นเลยแล้วก็ภาพมันเหมือนกับมันหมุนหมดเลยนะอ่า
แล้วก็อยู่ผมว่าเออใช่แล้วก็มันตัดไปเลยนะ

กี่นาทีได้ตอนนั้นที่เรามารู้สึกตัวอีกที
สิบหก นาทีครับ สิบหก
นาทีนะ หลังจากสตาร์ทที่เขาไม่รู้ตัวโอ้โฮ
แล้วเหมือนสลบหรือหมดสติไป ครับ
นาทีก่อนที่เขาจะมารู้สึกตัว
เพราะเสียงโทรศัพท์ดังมาจากคนที่กำลังดูไลฟ์ของเขาอยู่ พยายามจะช่วยเหลือด้วยการโทรมาปลุกเขาให้รู้ตัวอ๋อ
หลังตื่นขึ้นมาตัวเองจำอะไรไม่ได้เลย
อยากขอบคุณทุกคนที่พยายามโทรเข้ามาช่วย
เพราะไม่อย่างนั้นเขาคงจะหลับแล้วไหลตายไปก็ได้
ส่วนคือทีมข่าวของเราก็ถามว่าแล้วไปหาหมอมาแล้ว
แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องไปพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลถึงสองวัน
แล้วหมอบอกว่าเป็นอะไรเจ้าตัวบอกก็เป็นอาการของโรคลมชัก
ซึ่งเป็นความผิดปกติเหมือนทางระบบประสาทคุณ
เจ้าตัวยืนยันไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ
คิดว่าอาจจะเกิดจากการทำงานหนักและพักผ่อนไม่เพียงพอ
เพราะเขาอยากหาเงินมาเลี้ยงอาหารหมาแมวจร
แล้วคุณรู้ไหมเวลา TikTok เนี่ยเวลาไลฟ์มันจะมีการส่งของขวัญไง

มันก็จะสามารถเอามาแลกเป็นเงินซึ่งเขาก็เอาส่วนนี้ไปซื้ออาหารมาเลี้ยงหมาแมวจร
ส่วนที่ผ่านมาบอกเลยไม่เคยเปิดรับบริจาคนะ
ที่ทำแบบนี้เพราะไม่อยากให้หมาแมวจรพวกนี้ต้องอดตายและเขาก็รักพวกมันด้วย
และไม่มีใครเลี้ยงดูมันทำแบบนี้มานานหลายปีอย่างที่บอกนะคะ
ทางด้านพ่อกับแม่ของนายมิ้นนายจำเริงกับนางวันเพ็ญบอกแบบนี้
ลูกชายเป็นคนที่รักหมาแมวมากทำงานหนักนอนไม่พอ
บางทีให้อาหารหมาแมวพวกนี้ก่อนแล้วตัวเองถึงจะกินด้วยซ้ำ
พอหลังเกิดเหตุนี้ก็เลยต้องตักเตือนว่าให้ดูแลตัวเองให้ดี
ขอบคุณทุกคนที่โทรศัพท์มาช่วยลูกชาย
ไม่อย่างนั้นวันนี้ลูกอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้
ครับผมต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะฮะ ค่ะ